ได้เวลาแล้วนะคะพูดถึงเรื่องราวของกีฬาพื้นบ้าน
อย่างที่บอกไปแหละเราอย่างนี้รู้จักกันดีว่ากีฬาพื้นบ้านมันมีอะไรยังไงบ้างใช่ไหมคุณผู้ชม
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าปัจจุบันนี้กีฬาพื้นบ้านมันหาดูหาชมได้ยากมาก
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาพื้นบ้านมาฝากคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
มาเริ่มต้นเรียกเสียงฮากันที่กีฬาชนิดแรกกับการแข่งขันมวยตับจาก
เรียกว่าถ้าหากันเจอก็ปล่อยหมัดซัดกันไม่ยั้งจริงๆสำหรับน้องๆที่เขากำลังแข่งขันกีฬาชกมวยตับจากค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าในสมัยก่อนตามงานวัดงานบุญหรืองานประเพณีสำคัญต่าง
กิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยก็คือการแข่งขันกีฬาชกมวยตับจากเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าน้องเขาจะชกกันมันขนาดไหน
ได้ยินเสียงตรงไหนก็เดินเข้าไปต่อยตรงนั้นแหละถูกบ้างไม่ถูกบ้างชกโดนกรรมการบ้างกรรมการชกนักมวยบ้าง
แต่พอแข่งเสร็จก็ขอโทษขอโพยกันไป
เรียกว่าเป็นกีฬาที่สร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนจริง
และต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้กีฬาชกมวยตับจากก็เรียกได้ว่าหาดูได้ยากมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไปดูกับอีกหนึ่งการแข่งขันที่ต้องใช้เรี่ยวแรงแบบสุด
เรียกว่าศึกนี้แข่งขันกันแบบไม่มีใครยอมใคร
เสียอะไรไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้
จะสนุกสนานเฮฮาแค่ไหนไปชมกันเลย
กับการแข่งขันกีฬาชักเขย่อสุดมัน
เป็นยังไงลุ้นไหมล่ะคะคุณผู้ชม
แต่ละคนไม่มีใครยอมใครจริงๆ
เห็นน้องๆตัวเล็กๆแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะจะบอกให้
และที่เห็นจัดเต็มแบบสุดนั่นก็คือ

ค่ะที่อุ้มท้องใกล้คลอดมาคอยคุมเด็กๆ
งานนี้เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากเด็ก
และผู้ปกครองที่เข้ามาให้กำลังใจเด็ก
ไม่น้อยเลยทีเดียว
ไปดูอีกหนึ่งการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
ที่ต้องใช้ทักษะการลอยตัวในน้ำขั้นสูง
บอกเลยว่าน้องหนูทำไม่ได้แน่นอน
เพราะคนที่ทำได้มีแต่คุณพ่อคุณแม่
เหล่านี้นี่แหละค่ะที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ในการแข่งขัน
อย่างผ้าถุงและผ้าเข้ามาแบบนี้
จะเป็นกีฬาอะไรไปดูกัน

ถือเป็นการแข่งขันที่ไม่ใช่ง่าย
ทั้งตีโป่งทั้งตัวหนอนลอยน้ำ
เรียกได้ว่าทำเอาผู้เข้าแข่งขันล้มแทบจับ
ขึ้นมาแล้วก็ต้องมานั่งดมยาดมกันชุดใหญ่แบบนี้
แต่ก็ถือเป็นการแข่งขันที่สนุกสนาน
แถมยังได้คลายร้อนไปในตัวอีกด้วยล่ะจ้า

มาถึงกีฬาพื้นบ้านสุดท้าย
กับการแข่งขันวิ่งกระสอบทีมผสมชายหญิง
ที่แข่งขันกันแบบเอาเป็นเอาตาย
ล้มลุกคลุกคานกันแบบสุด
โดยการแข่งขันนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องสวมกระสอบ
และก็ต้องวิ่งหรือกระโดดภายในกระสอบเท่านั้น
หรือใช้วิธีวิ่งซอยเท้าแบบเร็วก็ได้
ตามความถนัดของผู้เข้าแข่งขันเลย
แต่มีข้อแม้ว่าการแข่งขันวิ่งกระสอบนี้
อย่าให้เท้าหลุดออกจากกระสอบนะ
ไม่งั้นแพ้แน่นอน
แต่การวิ่งกระสอบแบบนี้ก็อาจจะธรรมดาเกินไป
มันต้องเจอวิ่งกระสอบแบบนี้
เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชม
และนี่ก็คือการแข่งขันแหวนกระสอบ
ที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนั่งยองอยู่ในกระสอบ
พร้อมใส่หมวกกันน็อกแบบนี้นี่แหละค่ะ
ทั้งฮาทั้งน่าเอ็นดู
น้องบางคนล้มตั้งแต่ยังไม่ออกตัวแว้นเลยล่ะค่ะ
ถือเป็นการแข่งขันวิ่งกระสอบแบบแอดวานซ์จริงนะเนี่ย
ก็ถือเป็นภาพที่สนุกสนานแถมยังได้ออกกำลังกาย
แล้วก็ยังสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
แถมยังสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
และที่สำคัญเป็นการอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านของไทยเรา
ไม่ให้สูญหายไปด้วยนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงคะอายุไม่เกี่ยวค่ะ
นี่คือการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกัน
ชนิดกีฬาเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่

เห็นแบบนี้บอกเลยเดี๋ยวดิฉันจะส่งตัวแทนเข้าประกวดด้วย
ขันด้วย ให้ผมแข่งอะไรดีเออผมกับชิสาไปแข่งอะไรดี

ตีโป่งตีโป่งลอยน้ำ

ไม่ต้องตีหรอก ผมลอยอยู่แล้ว ทำไมคะ
มีห่วงยางอยู่อันนี้ไม่จำเป็นเลย

เรื่องราวต่างเรื่องของกีฬาให้ดูกันแบบนี้เนี่ย
คือมันเป็นกิจกรรมที่เขาจัดตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
คือในปีนี้กิจกรรมหลายอย่างก็ยังจัดกันไม่ได้
อดทนรอหน่อยเดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้น
ก็จะมีกิจกรรมสนุกแบบนี้มาให้ได้ชมกันนะครับ